หลานอายุแค่ห้าขวบเท่านั้น
เจอไฟเนี่ยนะฮะไฟสี่แยกไฟแดงเนี่ย

แต่รถหกล้อที่ตามหลังมาไม่หยุดนะพยายามจะพุ่งฝ่าสัญญาณไฟ
สุดท้ายเนี่ยชนเขานะครับเสียชีวิตทั้งปู่แล้วก็หลานนะฮะเก้า
นี่ฮะที่เกิดเหตุนะฮะ รถบรรทุกหกล้อขนคนงานก่อสร้าง นี่ค่ะ
นี่จักรยานยนต์ของปู่กับหลาน

คุณปู่ทำถูกต้องแล้วเพราะไฟเหลืองก็ต้องชะลอต้องเตรียมหยุดแล้วไ ง ใช่
นี่คือเหตุผลที่แบบ ผมเชื่อว่าทุกท่านต้องมีประสบการณ์
เราเห็นไฟเหลืองเหลืองเพื่อจะแดงอะ
เราก็อยู่คันหน้าซะด้วย เหยียบเบรกเพื่อจะหยุด

มองกระจกหลังไปเนี่ยบางทีเนี่ยโอ้โหถ้าหยุดนี่
ซึ่งคุณปู่เขาหยุดนะฮะเพราะไฟเหลืองเขาก็ชะลอเพื่อหยุด
แต่บรรทุกหกล้อคันนี้ไม่หยุดนะฮะ
นี่เป็นยังไงไอ้พวกที่แบบเห็นไฟเหลืองแล้วจะแดงเนี่ย
เร่งเนี่ยจะเร่งเพื่อจะให้ทันไฟแดงเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับชาวบ้านนี่เดือดเลยนะฮะ
เพราะว่าคนขับรถบรรทุกหกล้อคันนี้เนี่ย
ชื่อนายไว้ที่โรงพักเป็นรถของกลางก็ขับได้เห็นไหมฮะ
เนี่ยเขาลองไปแบบกดเบรกบอกมันเบรกอยู่นะ
ไม่ได้เบรกแตกนะ

นี่ฮะ ซอยพร้อมศรีหนึ่งนะครับ
ถนนสุขุมวิทย์นะครับทุกผู้ชมครับ
แถวนั้นก็คือสุขุมวิทย์สามสิบเก้า
นี่ฮะตรงนี้นะครับที่เกิดเหตุนะฮะ

คือนายวันดีอายุ
กับหลานสาวอายุห้าขวบ

เป็นคุณปู่กับหลานสาว

ความจริงมีคุณย่ามาด้วยคุณย่าก็เจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ

ซ้อนจักรยานยนต์มากันผู้เห็นเหตุการณ์บอก

จักรยานยนต์เนี่ยนะฮะของคุณปู่เนี่ย

มาถึงตรงปากซอยเนี่ย

สัญญาณเป็นไฟเหลืองเพื่อจะแดง

เพื่อจอดเพราะเดี๋ยวจะไฟแดง
แต่บรรทุกคันนี้ขับตามหลังมานะฮะ

เป็นรถหกล้อขนคนงานก่อสร้าง

ลากจักรยานยนต์พร้อมกับปู่กับหลานเนี่ย
ถูกลากมากับพื้นถนนด้วย
แล้วยังมีคนเจ็บอีกสองคนในเหตุการณ์นี้นะครับ
เป็นชาวบ้านที่ขี่จักรยานยนต์มาอีกคันนึง

อีกคนนึงก็คือคุณย่าของเด็กที่มาด้วยกันนะฮะ

มันน่าเศร้าเหลือเกินเหตุการณ์อย่างนี้
มอเตอร์ไซค์มาข้างหน้าใช่ป่ะพอรถมาข้างหลังอะมันขับมาแรงมันกลัวว่าจะไฟแดงไง เขียวเหลืองแดงพอดีมันก็รีบเหยียบมาเลยไง

เบรกเบรกไม่ได้ก็เลยชน เขาจะไปทางนี้
มีไซส์งานอยู่สองงานไซส์นี้ไซส์นี้แหละ คนงานอยู่ประมาณ
สิบสามสิบคนให้คนงานตกลงมาด้วยมีคนงานล่วงมาแล้วก็วิ่งหนี
ไปเลยคนงานอะ ตัวพี่โดนอะไรไหมฮะ ผมเกือบโดนนิดนึงอะว่ามันผมไปอยู่ตรงนู้นแล้วรถมันพุ่งออกมาเลย พุ่งชนแบบมอเตอร์ไซค์กระเด็นมาทางเนี้ย แล้วเด็กก็โดนเหยียบหัว ครับอืม

แล้วคุณเจอไฟเหลืองจะแดงคุณต้องจอดอยู่แล้วคุณต้องเตรียมจอดอยู่แล้วนะฮะ
ทุกผู้ชมครับเราได้คุยกับวินจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะ
เป็นพี่วินที่เข้าไปจะเอาเรื่องกับคนขับรถหกล้อด้วยนะ
นี่ฮะ ในภาพที่มีการพยายามจะเข้าไปลุมประชาธรรม

คือเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์แบบเต็มตาเลยนะ
ตอนที่มีการพุ่งชนกันเนี่ยจนปู่กับหลานเขาเสียชีวิต
รับไม่ได้จริงจริงเพราะว่าพอมีสัญญาณไฟเหลือง
เพื่อจะไฟแดงเนี่ยทุกคันเขาจอดหมดนะฮะ
ยกเว้นรถบรรทุกคันนี้คันเดียวที่นายพงศกรขับมา
ไม่เบรกไม่เหยียบอะไรเลยเบรกเบิกเนี่ยมีการเร่งคันเร่ง
เพื่อจะส่งเร่งเครื่องต่อด้วยนะฮะ
แล้วพอไปชนเขาลากเข้าไปทั้งปู่ทั้งหลานเนี่ยไปอยู่ตรงนี้นะฮะ
คือชาวบ้านเขาบอกลงมาจากรถนายพงศกรบอกว่าเบรกแตก อืม
ทุกคนไม่เชื่อนะฮะ ไปที่รถเนี่ยไปทดสอบเบรกเลยก็ยังใช้ได้
แล้วพงศกรมีอาการเหมือนคนเมานะมีกลิ่นเหล้าทุกคนก็ยิ่งโกรธแค้นนะครับ
เพราะเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนตายถึงสองคนเป็นความประมาทที่ไร้ความรับผิดชอบ
ของคนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เกิดเหตุ

รถคันที่ชนนี้เป็นรถเกี่ยวกับอะไรครับ
รถส่งพวกพนักงานก่อสร้าง ครับ ก่อสร้าง พี่
แต่มีคนอยู่ข้างหลังนะก่อนชนเขาบอกว่ารถสองแถวไม่เบรกเหยียบส่งไปเลย

เขาบอกว่าเบรกเบรกแตกแต่จริงเบรกไม่แตกครับ เขาเมา ครับ
เมาด้วยครับกลิ่นเหล้านี่หึงเลย
อยากบอกอะไรกับคนขับรถบ้างไหมครับ?
ถ้ารู้ว่าเมาก็ควรอยู่บ้านไม่ควรมาขับรถครับ
พอขับรถเมา แล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
หลังจากเกิดเหตุก็แน่นอนแล้วครับนำมาซึ่งความโศกเศร้าของครอบครัวนะฮะ ค่ะ
บอกว่าครอบครัวนี้ยังทำใจไม่ได้นะฮะ โดยเฉพาะ พ่อของเด็กนะฮะ เพราะว่ามีลูกสาวแค่คนเดียวแล้วเขารักลูกของเขามาก
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาทางครอบครัวไปรับศพของปู่กับหลานนะครับ
ไปทำพิธีตามหลักศาสนาอิสลามแล้วนะครับ ที่มัศยิตบ้านดอนซอยสุขุมวิทสี่สิบเอ็ด
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า โดยเฉพาะคุณพ่อของหนูน้อยวัยห้าขวบ
นี่นะฮะ เราได้คุยกับครอบครัวกับญาติญาตินะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุคนขับรถหกล้อขนส่งคนงานเนี่ย พยายามจะไปซ่อนตัวอยู่ในป้อมตำรวจกลางสี่แยกนะ
อ้างว่ากลัวจะถูกด่าถูกว่าถูกทำร้าย ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยโกหกว่ารถเบรกแตกเลยคุมรถไม่อยู่
แต่ความจริงไม่ใช่มีชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ นี่ดูสิฮะกอดกันร้องไห้
คือญาติของผู้ตายบอกไม่เชื่อนะฮะเพราะชาวบ้านก็ขึ้นไปสตาร์ทรถไปพิสูจน์เบรกกันแล้ว
เบรกรถยังใช้งานได้ ตำรวจยังขับเอาไปเก็บที่โรงพัก
เพราะเป็นรถของกลางได้เลย
แล้วเท่าที่ไปยืนคุยใกล้เนี่ยเขาบอกกันหมดว่ากลิ่นเหล้านี่หึงเลย
ใช่ชาวบ้านแถวนั้นทุกคนพูดเหมือนกันหมดพี่อุ๋ย ใช่
คนที่เห็นเหตุการณ์จะบอกเลยว่าโอ้โหกลิ่นเหล้ามันคลุ้งมากอะ

ก็เขาพูดว่าเบรกแตก เราก็เบรกแตกก็ต้องดูดูผมก็ไปดูคนเดียว
ผมให้คนมาดูด้วยนะ กล้องกล้องมาดูด้วยนะช่วยเป็นพยานดูด้วย
เป็นหูเป็นตาให้ผมด้วยก็สตาร์ทรถก็ย่ำย่ำย่ำเบรกไม่แตกพี่
มันไม่เบรกเลยอะว่าอย่างเงี้ยสรุปมันไม่เบรกมันตั้งใจชนไฟแดงเลย
ไม่มีโอกาสคุยไม่มีโอกาสคุยเลย
เห็นลุง ก็เรื่องที่จะเบรก
แล้วก็เมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องทำเป็นนักเลงอีก ไงก็มันบอกเมานิดๆหน่อยๆ
ส่วนตัวของนายพงศกรคนขับรถนะครับเขาก็อ้างของเขานะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ดื่มเหล้านะ ไม่ได้เสพยาด้วย
เบรกมันแตกจริงๆเลยอยากฝากขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียหายผู้สูญเสีย
แม่ เบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหากับนายพงศกร
ณขณะนี้คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนข้อหาเรื่องเมาแล้วขับเสพแล้วขับอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย
รอผลตรวจเลือดอยู่ อ่าผลตรวจเลือดเพื่อดูเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของสารเสพติด แม่ คือถ้าไม่นับเรื่องเมาแล้วขับหรือว่าจะเสพยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เรื่องของการขับรถของเขาอะ อ๋อ ใช่ คือเจอไฟเหลืองนี่คือต้อง ต้องชะลอแล้วก็จอดนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เขาหยุดแล้วอะคุณยังจะไปแบบขับดันเข้าไปจนเขาเสียชีวิตอย่างนี้ค่ะ ครับ
เราได้ไปที่พิธีศพนะครับตามหลักศาสนาอิสลามนะครับ
ครอบครัวนำร่างของคุณปู่และหลานสาว มาทำพิธีอาบน้ำศพ
ทำพิธีละหมาดเมื่อช่วงห้าโมงเย็นนะครับ ชาวบ้านมาร่วมกันในพิธีนะฮะ
หลังจากนั้นช่วยกันเคลื่อนศพ ออกจากมัศยิตมุ่งสู่กูโบบ้านดอน
เพื่อเข้าสู่พิธีฝังตามหลักศาสนา
ลูกสาวของ คุณปู่วันดี บอกว่ายังไงก็ไม่เชื่อ
ที่คนขับรถหกล้อบอกเบรกแตก ขอให้เขาพูดความจริง
อย่าให้ครอบครัวคนตายต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้เลย
จริงก็คือในระยะนั้นเป็นไฟไฟเหลืองแล้วเนอะคือคุณพ่อก็หยุดรถแล้วค่ะ
แล้วก็รอกะที่ว่าจะเป็นไฟแดงเนอะแต่ว่ารถรถบรรทุกที่เข้ามาค่ะ
เขาก็ขับแล้วก็ ลากไปเลย ก็อยากให้เขาออกมารับผิดเองดีกว่า
ไม่ต้องให้พวกหนูไปพูดอะไรขนาดนั้นเพราะเหตุผลมันก็มีชัดเจนอยู่แล้ว
คือผมเคยเจอไฟแดงอย่างนี้นะคุณเขียนมาสอน ไฟเหลืองเพื่อจะแดงเนี่ย ค่ะ
ผมคันหน้าหน้าสุดเลยนะ ผมชะลอเพื่อเบรกผมดูกระจกหลังแล้วไอ้คันหลังมันไม่เบรกเลย

ผมต้องไปต่อจนเกือบจะถึงกลางแยกอะ จนคันหลังหยุดแล้วผมถึงค่อย ค่อยถอยรถกลับมา อืม

ใช่แต่ถ้าไปต่ออีกทางนู้นเขาก็เขียวมาอย่างเงี้ย เนี่ยคนที่ขับมาแล้วเห็นไฟเหลืองแล้วไม่ยอมหยุดเนี่ย อืม
แล้วเหตุการณ์แบบนี้สุดท้ายคืออะไรอะแค่ขอโทษอยากจะขอโทษแล้วมันชดเชยกับความสูญเสียของเขาได้ไหมคะสองชีวิตนะคะ